พาไปดูนะพี่เบิร์ตเคยเห็นไหมก๊อฟเคยเห็นไหม งูเขียว
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นคู่รักคู่แค้นกันนะ
ใช่ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วกู้ภัยนั่นแหละค่ะ
ที่ต้องลงพื้นที่ไปนะคะไปช่วยจับงูเขียว
มันเขมือบตุ๊กแก่อักอะอักอะอยู่แบบนั้นค่ะ
ขออีกทีจะดูปาก

นี่ค่ะภายในร้านก๋วยจับยวนบริเวณตลาดโพศี
เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะช่วงสายเมื่อวานนี้เป็นอะไรคุณ
ผมขำเสียงตุ๊กแก่คุณอยู่คุณปุ้ยคุณเล่าต่อได้
มันคงเจ็บปวดนะคะรวดร้าวด้วย
กู้ภัยใช้เวลาไม่นานค่ะสามารถจับงูเขียวตัวนี้ได้สำเร็จนะคะ
มันเป็นงูเขียวพระอินทร์ความยาวสักประมาณหนึ่งเมตร
ส่วนเจ้าของร้านเนี่ยก็ร่วมรุ้นให้กำลังใจด้วยนะคะ
คุณกิติชัยชัยเมงเป็นเจ้าของร้านเล่าบอกว่าเพิ่งจะเปิดร้านนี้ได้หกวัน
ช่วงเกิดเหตุกำลังยืนหุงข้าวอยู่หลังร้านแต่ก็ได้ยินเสียงกุกกุกกักกัก
แหงขึ้นไปดูบนเพดานอ้าวไปพบงูเขียวเอาแล้ว
กำลังรัดกินตุ๊กแก่เขาก็เลยรีบถอยออกมาเพราะว่าเป็นคนกลัวงูด้วย
พอตั้งสติได้ก็สตาร์ทเลยค่ะ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมามาถ่ายคลิปวิดีโอให้เราได้ดูกันแบบนี้นะคะ
แล้วรีบโทรแจ้งทีมกู้ภัยให้ช่วยจับตุ๊กแกนะคะแล้วก็จับงูเขียวด้วย
สำหรับงูเขียวพระอินทร์นะคะหรือบางคนเรียกว่างูเขียวดอกหมาก
มีนิสัยขี้ตื่นกลัวขี้ตกใจแล้วก็จะเลือกหนี
หมดหนทางก็อาจจะหันมาแว้งกัดได้
แต่ว่าพิษของมันเป็นพิษอ่อนไม่ร้ายแรงไม่เป็นอันตรายกับคน

ส่วนพิษที่มีต่อมนุษย์อาจจะทำให้ระคายเคืองหรือว่าแพ้ได้
นะคะ งูเขียวกับตุ๊กแก่